ส่วนใหญ่ถ้าเราได้ยินคำพูดชินปาก
ก็จะบอกว่าโอ๊ยเดือนนี้กินบะหมี่กึ่ง
แต่ว่าคราวนี้ค่ะเศรษฐกิจถดถอยแบบนี้
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเองก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน

ยอดขายเนี่ยนะคุณตกลงไปในรอบ สี่สิบสี่ ปี
เพราะว่าประชาชนหันไปบริโภคอย่างอื่นที่ราคาถูกกว่าอีก

นี่ค่ะนายเวทิโชควัฒนากรรมการรองผู้อำนวยการ

ผู้จัดจำหน่ายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าก็ระบุนะคะ
บอกว่าภาพรวมตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
แล้วก็ยอดขายจากการจำหน่ายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าร่วงต่ำที่สุดในรอบ สี่สิบสี่ ปีเลย

เพราะว่าเติบโตเพียงแค่ร้อยละ ศูนย์จุดสี่ เท่านั้นเองคุณไม่ถึงหนึ่งนะ
มูลค่าเนี่ยหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท
ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากกำลังซื้อของลูกค้าหลักค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่รายได้น้อยนะคะ
ที่กำลังซื้อนั้นชะลอตัวลงตามภาวะเศรษฐกิจ
รวมไปถึงมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรที่ตกต่ำ
เขาก็เลยหันไปบรรจุเอ่อขออภัยบริโภคอาหารชนิดอื่นที่มีราคาถูกกว่า

ข้าวสารที่ขายแยกบรรจุถุงในต่างจังหวัดเนี่ยเขามีการแบ่งขายกันเป็นรายวัน
ประชาชนก็สามารถลดต้นทุนในการบริโภคลงได้มากกว่ามาม่า
แล้วคนก็มองว่าเออก็ถ้ากินข้าวก็ดีกว่าหรือเปล่า
แถมยังแยกขายแบ่งถุงแล้วก็ราคาถูกกว่ามาม่าทำไมจะไม่เลือก
ประกอบกับตลาดเองก็เริ่มอิ่มตัวเหมือนกันค่ะ
บริษัทก็เลยเริ่มทยอยปรับลดเป้าหมายลงอย่างต่อเนื่อง
จากเดิมที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยมาม่าจะเติบโตมากนะคุณ
เติบโตระดับร้อยละห้าถึงหกเลย
แต่คราวนี้ลดลงมาเหลือเมื่อกี้ร้อยละ ศูนย์จุดสี่ เท่านั้นเอง ศูนย์ถึง เองเนาะ

ใช่คือติดบ้านว่าอย่างนั้นดีกว่า
ตอนนี้เขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะจัดกิจกรรมการตลาดเพิ่มขึ้น
เพื่อผลักดันยอดขายต่างนานา
แต่ก็กระตุ้นได้เพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้นเองค่ะ
ปีนี้ก็มีการคาดการณ์นะคะว่าตลาดน่าจะดีขึ้น
มีการตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่ายอดขายมาม่าเนี่ยเติบโตได้ร้อยละห้า
เพราะมองว่าจะมีกลุ่มลูกค้าใหม่จากการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ก็น่าจะสามารถดึงลูกค้าจากชายแดน
แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านมาชิมมาม่าของเราได้บ้าง

ไม่จริงเขาบอกว่ายอดตกมาตั้งแต่ปีประมาณห้าเจ็ดแล้ว
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามีการแข่งขันสูง
เขาบอกว่าชีวิตของบะหมี่เส้นทางของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

จริงเทรนด์การบริโภคเพื่อสุขภาพก็มาแรงด้วย

หลายคนก็เริ่มคำนึงแล้วว่าเอ๊ะกินไปมัน
ประโยชน์แคลอรี่อะไรอย่างไร

ถ้าเกิดเราใส่ผักใส่หมูใส่อะไรตามที่ซองเขาแนะนำไว้

ว่าประเทศไหนที่กินเยอะที่สุดนะฮะ

เขางงมากนะของเรารสต้มยำกุ้งเนี่ย

จีนอินโดนีเซียญี่ปุ่นและไทยมาเป็นอันดับแปด
แปดเหรอคะ อันดับแปดฮะอันดับแปด
ไปดูในพันทิพย์เขามีการจัดเนี่ย
อันดับบะหมี่สุดอร่อยของเด็กยาจก

แต่ดิฉันตกใจตรงที่ว่าแม้กระทั่งมาม่าก็จะไปกับเขาไม่รอด